มาดูเหตุการณ์นี้จากกรณีที่ชาวบ้านป่ามะกรูด
จังหวัดพิศนุโลกขึ้นเขาเข้าป่า
ไปหาของป่าแล้วพลัดหลงเข้าไปในป่านะครับ
คือเข้าป่าไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมวันอังคารที่แล้ว
ก็มีสี่ชีวิตนะฮะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคน
แล้วก็มีเด็กชายอีกหนึ่งคนวัยสิบสี่ปีมีสุนัขอีกสามตัว
โอ้โหเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันเป็นร้อยเลยนะฮะ

เมื่อวานมีปฏิบัติภารกิจในการขึ้นฮอ
ฮอของทางตำรวจตระเวนชายแดนสาม
ฮอของทหารและฮอของกระทรวงทรัพย์
ขึ้นไปค้นหาว่าคนที่หลงป่าอยู่จุดไหน
แล้วคุณผู้ชมไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่
พบคนที่หลงป่าแล้วเขาเฮกันทั้งฮอเลยนะฮะ

ได้ไหมถอดเสื้อให้ผมเห็นหน่อยเร็ว

ไฟไหม้ไฟไหม้

พี่อยู่ตรงนั้น

หน่อย

เราดูภาพเหตุการณ์นี้เราก็ขนลุกด้วย

เบาะแสที่สำคัญมันคือกลุ่มไฟ

และนี่แหละฮะทำให้จุดนี้เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ขึ้นฮอ

แล้วก็พูดผ่านเครื่องกระจายเสียงลงไป

ถ้าใช่ถอดเสื้อหน่อยโบกมือให้หน่อย
แล้วคนข้างล่างที่เป็นผู้ชายรีบถอดเสื้อเลย
ใช่แล้วคนที่ถอดเสื้อเนี่ยคือน้องวัยสิบสี่นะ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ย้ำนะก่อกองไฟใหญ่เอาไว้

สักประมาณบ่ายสามห้าสิบนาที
เจ้าหน้าที่นะฮะก่อนหน้านี้พบว่ามีกลุ่มควันไฟเนี่ย
บริเวณโซนต้นไม้ตรงนี้
คาดว่าน่าจะไหม้มาไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง
ซึ่งอยู่บริเวณป่าคุ้มโป่งใกล้กับคลองปอยน้อย
ห่างจากจุดกองอำนวยการประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ
ต่อมาทีมค้นหาได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจ
เดินทางไปพร้อมกับนายบุญส่งพี่ชายของผู้สูญหาย
เมื่อกี้บนเครื่องเห็นคุณบุญส่งนะ
เสื้อสีฟ้าเวลากล้องแพนมาทางซ้ายมือเนี่ยนะคะ
แล้วก็ยังได้พูดกระจายเสียงลงไปถึงคนข้างล่างด้วยนะฮะ
ก็ขึ้นห่อแล้วไปตรวจสอบจุดดังกล่าว
พบจริงคุณนะฮะ
พบกลุ่มควันอีกกลุ่มนึง
ห่างจากจุดที่พบเมื่อวานไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้สั่งการเลย
เอาบินฮอเลียดหน่อยเลียดยอดไม้หน่อย
แล้วก็บินต่ำส่งสัญญาณกระจายเสียง

ว่าใช่ผู้สูญหายทั้งสี่คนจริงหรือเปล่า
ถ้าใช่โบกไม้โบกมือถอดเสื้อ
ใดนั้นกลุ่มผู้สูญหายทั้งสี่คนทำตามคำสั่ง
จึงเป็นวินาทีที่ทุกคนดีใจนะฮะ
ทีนี้แหละครับรู้จุดแล้วว่าผู้สูญหายอยู่ตรงนี้
แล้วก็จะมีการลำเลียงออกมาจากป่า
แต่เมื่อวานตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงค่ำเนี่ย

เพราะว่ากลุ่มผู้สูญหายมีทั้งที่อาจจะบาดเจ็บ

จะให้ขึ้นฮอหรือว่าจะใช้เชือกโรยตัวดึงตัวขึ้นมา

ทีนี้ก็เลยต้องมีปฏิบัติการแต่เช้าของวันนี้นะครับ
ซึ่งปฏิบัติการเช้าวันนี้
นี่ฮะปฏิบัติการเช้าวันนี้ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการลำเลียงผู้หลงป่าทั้งสี่คน
ออกจากอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงบ้านป่ามะกรูด
ตำบลวังนกแอ่นจังหวัดพิศนุโลก
และเบลฮทสองหนึ่งสอง หกที่นั่ง
ขึ้นบินตั้งแต่ สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
จะไปรับตัวของทั้งสี่คนและอีกสามตัว

อีกคนก็คือนายวิโรธชัยชนะอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
นางแดงชัยชนะอายุสี่สิบห้าปี
นางทองรัฐกัญญาประสิทธิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
และเด็กชายปัญญาน้อยอินอายุ สิบสี่ ปี
เหตุการณ์นี้มีผู้ใหญ่เป็นผู้ชายหนึ่ง
ผู้ใหญ่ผู้หญิงสองแล้วก็เด็กชายสิบสี่หนึ่ง
พร้อมสุนัขสามตัว
นี่แหละฮะ ทีนี้ก็ต้องขึ้นฮอ
เพื่อจะไปปฏิบัติการในการนำตัวออกมานะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถที่จะนำตัวออกมาได้แล้ว
เรามีภาพบรรยากาศล่าสุดด้วยนะคุณผู้ชม

ก็ไปรออยู่เราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
ตอนที่ตอนแรกเอาสุนัขออกมาได้ก่อน

ญาติญาตินี่แบบเฮส่งเสียงเฮกันเลยนะคะ

ยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆทั้งสี่คนยินดีต้อนรับน้องโบ๊ทด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยมาแล้วยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับ ยินดีต้อนรับทั้งสี่ท่านกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เขาไม่มี

หัวจิตหัวใจของครอบครัวดีใจใหญ่เลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพสดล่าสุดเลย
ตอนประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ
เฮลิคอปเตอร์เบลสองหนึ่งสองลำแรกมาถึง
มาถึงที่ลานจอดที่ศูนย์อำนวยการร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายป่ามะกรูด
แล้วดูสิคือพ่อแม่ญาติพี่น้อง

คือน้องโบ๊ทวัยสิบสี่ปี
เด็กชายปัญญาน้อยอินนะฮะ
ใช่ค่ะโอ้โหจังหวะนี้นี่
เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำแรกนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ตอนแรกไม่ใช่น้องโบ๊ทก่อนนะ
ตอนแรกเป็นสุนัขตัวแรกลงมาก่อน
แล้วก็ตามด้วยเนี่ยค่ะน้องโบ๊ทอายุสิบสี่ปี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ลำเลียงทั้งสี่คนรวมถึงสุนัข
มาในเฮลิคอปเตอร์เอาขึ้นเที่ยวเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะครับ

จังหวะที่พ่อแม่ของน้องโบ๊ทเจอหน้าลูกชายนี่
โผล่เข้าไปสวมกอดด้วยความดีใจ

ปรบมือเสียงร้องของชาวบ้านของเจ้าหน้าที่

อืมนะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ซึ่งพ่อของน้องโบ๊ทก็คือนายบุญยืนน้อยอินนะฮะ

แล้วก็แม่ของน้องโบ๊ทตอนที่มารอรับกันตั้งแต่เช้า
พ่อน้องโบ๊ทบอกว่าดีใจมากตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่รู้ข่าวว่าญาติของพวกเขารวมถึงน้องโบ๊ทเนี่ย

แล้วเราก็ถามว่าคุณพ่อเมื่อคืนนอนหลับไหม

อยากจะพบลูกชายเต็มทีแล้ว
แต่ก็รู้ว่าปลอดภัยกันทุกคนก็ดีใจแล้วนะฮะ

ผมดีใจจนผมพูดอะไรไม่ออก
ฟังเสียงพ่อของน้องโบ๊ทหน่อยครับ
มันก็ เกิดมาในชาติใหม่แล้ว
เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมฮะหรือว่ายังไม่กล้านอน
ยัง แบบอีกอย่างหนึ่งภาระมันทางนู้นก็เยอะ
เราต้องคอยดูแลข้าวของที่เขาบริจาคมา
ที่เขาบริจาคมาแล้วอยากจะทำให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด
ที่คนทั้งจังหวัดทั้งคนที่รู้มาช่วยเรานะ
ของสิ่งนั้นเราอยากจะตอบแทนเขา
คือว่าเราเป็นภารกิจแล้ว
เราก็อยากจะมอบต่อให้คนที่เดือดร้อนอื่นอีก
คุณชัยพี่ชายของนางแดงแล้วก็นางทองรัฐ
ที่เมื่อวานนั่งฮอไปด้วยนะ
เฮลิคอปเตอร์ไปแล้วก็พูดกระจายเสียงลงไปนะฮะ
ก็ มารอมารอรับญาติของพวกเขาเหมือนกันนะครับ
ก็ทุกคนกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะ
ส่วนอันนี้คุณผู้ชมเป็นภาพบนเฮลิคอปเตอร์
ที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจกำลังลำเลียงผู้หลงป่าเนี่ย
ออกมาจากป่าพร้อมกับเจ้าสุนัข

ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงลำแรก
คือตอน สิบเอ็ดโมงสิบเจ็ด นาทีที่มีสุนัขตัวแรกแล้วก็น้องโบ๊ทนี่

ทีนี้อีกลำนึงก็ตามมาติดๆเลยช่วง สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้านาที ก็เนี่ย
ค่ะเป็นการลำเลียงลำที่สองเนี่ยนะคะเป็นการลำเลียงเจ้าหน้าที่
ที่เข้าไปดูแลเมื่อคืนแล้วก็คนที่เข้าไปช่วยเหลือ
แปลว่าลำแรกเนี่ยมากันหมดเลย ทั้งสี่คนและสามตัว

มากันครบเลยนะน้องโบ๊ทเสื้อสีฟ้า น้ำเงิน
แล้วก็มีอีกสามคนที่เป็นผู้ใหญ่น้องสุนัขก็ได้ออกมาครบเลย
คือเมื่อวานพอเจ้าหน้าที่ไปเจอนะสักประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีช่วงเย็นนะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกให้อยู่ตรงที่นะครับ
แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้ผู้หลงป่าอยู่กันตามลำพังสี่คนอีกแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ก็เหมือนอาจจะโรยตัวหรือมีปฏิบัติการในการที่ลงไปอยู่ด้วยทั้งคืน
และทีนี้พอตอนเช้านะครับก็พาทั้งหมดขึ้นฮอมาส่ง

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ถอนปฏิบัติการจากจุดที่ไปพบผู้หลงป่าทั้งสี่คนเนี่ย

สรุปคือทั้งชาวบ้านที่หลงป่าทั้งเจ้าสุนัขสามตัวทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคน
ออกมาจากผืนป่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จกับภารกิจครั้งนี้
ดูสิโอ้โหได้ยินเสียงญาติพี่น้องเขาเจอกับคนที่เข้าไปหลงป่าเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะศูนย์อำนวยการร่วมปฏิบัติการ
ค้นหาผู้สูญหายบ้านป่ามะกรูดนะครับซึ่งมีทั้งทหารจากกองทัพภาคที่หนึ่งมี
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งนะครับ กองทัพภาคที่สามนะฮะทหารจากกองทัพภาคที่สาม
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่
จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาสาสมัครกู้ภัย
หัวหน้าชุมชนชาวบ้านทุกคนนะครับที่ปฏิบัติการจนสำเร็จด้วยนะฮะ
นี่พอมาถึงที่บริเวณ ลานตากมันในหมู่บ้านป่ามะกรูดแล้ว
แล้วก็เอาชาวบ้านทั้งสี่คนเนี่ยคือพอลงฮอเรียบร้อยแล้วก็ต้องขึ้นรถพยาบาล
เพื่อไปส่งที่โรงพยาบาลวังทอง
ทีนี้ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วน้องหมาจะทำยังไง
ทั้งสามตัวเนี่ยเขาบอกว่าก็เดี๋ยวจะต้องปล่อยกลับบ้าน
อย่างหนึ่งที่ถามทั้งสี่คนนะว่า
ตอนอยู่ในป่าห้าหกวันทำยังไงใช้ชีวิตอยู่ในป่า

เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเผาหัวปลีกินประทังชีวิตค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นเรื่องที่นายอำเภอวังทองเปิดเผยออกมา
คือนายอำเภอบุญเหลือบารมี
ฟังเสียงของนายอำเภอสักนิดหนึ่งนะฮะ
มีการสำรวจแล้วก็มีการจัดทำสนามบินชั่วคราว
นะครับซึ่งจะอยู่ห่างจากจุดที่พบเนี่ยประมาณ

เราก็ส่งทีมแพทย์ไปแล้วตอนนี้เบื้องต้นอาการของทั้งหมดเป็นยังไงบ้างครับผม
จากการประเมินเมื่อเช้านี้นะครับ
โดยทีมพยาบาลจากโรงพยาบาลวังทองเนี่ยก็ได้มีการประเมินเบื้องต้นว่าสุขภาพแข็งแรงดี
นำเครื่องจะออกจากจุดตรงนี้นะครับ
เครื่องของกองทัพภาคที่สามเนี่ยนำไปรับ
รับเสร็จก็มาลงตรงนี้นะครับ
ตรงเป็นลานมันอเนกประสงค์ของบ้านหมู่ที่สี่นะครับตำบล วังนกแอ่น
เสร็จแล้วก็ให้รถจากโรงพยาบาลวังทอง
แล้วก็ทราบว่ามีของเอกชนโรงพยาบาลพิสุนเวศด้วยสี่คัน
ตำรวจนำก็จะนำ ทั้งสี่คนเนี่ย ไปที่โรงพยาบาลวังทอง
คือร่างกายเขาสามารถกินอะไรได้ไหมครับผม?
เข้าใจว่าน่าจะมีการปรับสภาพ
เพราะเรามีทางคุณหมอพยาบาลเข้าไปนอนด้วยนะครับ
เมื่อคืนนี้เรามีเจ้าที่เข้าไปนอนเป็นเพื่อน
แล้วก็มีข้อแนะนำมีอาหารมีเวชภัณฑ์ไป
เพื่อที่จะพร้อมเคลื่อนย้ายในวันนี้ครับ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเพียงลำพังสี่คน

ก็มีเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลด้วยทหารด้วย

ก็ถือว่าสำเร็จรุร่วงไปด้วยดีนะฮะ
สำหรับปฏิบัติการปูพรมค้นหานานถึงหกวันนะครับ
ก็พอสำเร็จเรียบร้อยช่วยเหลือคนออกมาได้
ทุกคนปลอดภัยก็ถือว่าเป็นความปลื้มใจ

ใช่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้ไง

คือรู้แหละว่าเขาปฏิบัติงานกันแบบเหน็ดเหนื่อย
แต่ไม่เคยเห็นมุมที่เจ้าหน้าที่แบบเฮ่
คือดีใจแล้วสะกิดเพื่อนเนี่ยนะฮะเป็น

แล้วก็ปฏิหารชีวิตในป่านะฮะ